คุณผู้ชมคะหลายคนชอบนำสุนัขชอบนำแมว

เห็นว่าวัดน่าจะเป็นสถานที่ที่มีเมตตาแล้วก็ใจบุญ

คือเขาต้องรับเลี้ยงสุนัขจรจัดประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตัว

แล้วปรากฏว่าร้อยกว่าตัวเวลามันเห่าเสียงก็ดัง
วัดก็ไปมีปัญหากับชาวบ้านที่อยู่โดยรอบ

ล่าสุดค่ะมีคนเอายาเบื่อมาวางสุนัขนะคะ

ตรงนี้เนี่ยคือส่วนบริเวณกรงเลี้ยงสุนัขภายในวัดแม่หยวก
ที่อยู่ในซอยตรงข้ามสารากลางจังหวัดเชียงใหม่

สุนัขส่วนหนึ่งจากที่เลี้ยงไว้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตัวเนี่ย

มันเห่าเสียงดังรบกวนค่ะ
บางตัวก็ไม่สบายนะมีพิการด้วย
วัดเองก็ต้องแบกรับภาระเพราะว่าสุนัขกว่าร้อยตัวนี้
คือสุนัขจรจัดที่คนเอามาปล่อยทิ้งไว้ที่วัด
วัดเองก็กลายเป็นว่าต้องมีปัญหาความขัดแย้งกับชาวบ้านรอบวัด

พระครูสมุอภิษฎอิสิยาโนเจ้าอาวาสวัดแม่หยวก
ไปแจ้งความกับตำรวจสพช้างเผือกว่า
มีคนร้ายลอบวางยาสุนัขในวัดจนน้ำลายฟูมปากไปสองตัว
แล้วก็หายไปหนึ่งตัวยังหาไม่พบ
ว่าจะถูกยาเบื่อไปตายในป่าละเมาะแล้วนะคะ
ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่เห็น

สุนัขสามตัวนี้เนี่ยไปวิ่งเล่นด้านหลังวัด
หลังจากนั้นลูกศิษย์ก็ไปเจอว่ามีน้ำลายฟูมปากสองตัวและหายไปหนึ่งตัว
น้ำลายฟูมปากสองตัวที่เจอเนี่ยก็นำส่งโรงพยาบาลสัตว์เพื่อล้างท้อง

รวมถึงในภาพกล้องวงจรปิดก็เห็นภาพชายต้องสงสัย
บริเวณที่ใกล้กับตรงที่สุนัขไปวิ่งเล่นด้วย
เจ้าอาวาสบอกเลยนะคะว่าทางวัดเนี่ยต้องแบกรับภาระ
เลี้ยงดูสุนัขที่ถูกนำมาปล่อยมากถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดตัว
มีปัญหากับชาวบ้านข้างเคียงมาตลอด
เพราะว่าสุนัขเนี่ยเห่าเสียงดังจนชาวบ้านรำคาญ
ทางวัดจะพยายามแก้ปัญหาด้วยการย้ายกรงไปอยู่ทางเหนือของวัด
ซึ่งไม่ติดกับชุมชนแล้วแต่ก็ยังไม่วายคุณผู้ชม
ชาวบ้านใช้หนังสติ๊กยิงใส่จนหลังคากุฏิแล้วก็หลังคาห้องน้ำ

คือเดือดร้อนวัดนะคะวัดไม่ได้ทำอะไรเลย

เป็นภาระของพระเป็นภาระของวัดชาวบ้าน
รำคาญเสียงสุนัขเห่าก็ยิงหนังสติ๊กใส่กุฏิวัดอีก
เจ้าวาดบอกต้องเปลี่ยนกระเบื้องไปหลายต่อหลายครั้งแล้ว
และที่ผ่านมาเนี่ยสุนัขวัดก็ถูกรอบวางยาเบื่อตายไปกว่าสิบตัวแล้วด้วย

แม้ว่าจะสงสัยไว้แต่ก็ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน

ก็คงต้องย้ำนะเวลาเลี้ยงเราก็รัก
แต่ว่าเวลาคุณผู้ชมเลิกรักเนี่ยอย่าไปปล่อยแบบนี้เลย
คือคิดก่อนที่จะเอามาเลี้ยงนะคะอย่าเป็นภาระคนอื่นแบบนี้
เลี้ยงสุนัขนี่คือภาระจนกว่าเขาจะไม่อยู่แหละ